และจากฝนที่มาตามนัดแบบนี้นะคะหลายพื้นที่ค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่บ้านวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ
เขาบอกฝนมันตั้งเขามาแล้วอะและงานบวชที่กำลังจะมีขึ้นอะ
ปักตะไคร้ไหม ไม่ได้เขาบอกว่ามันอาจจะไม่อยู่นะ
ทำอะไรปักอะไรฝนไม่มาจริง
เดี๋ยวฉันพูดก่อนฝนไม่มาจริงวิธีนี้คุณผู้ชม
ดูว่าเขาปักอะไรค่ะ นี่ค่ะ เห็น ไกลๆ อาจจะไม่ชัด เห็นไหมคะ กางเกงในค่ะ กางเกงในเอวสูงด้วย ฮึ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกาง กางเกงในป่ะคะ กางเกงในสีแดงเหรอ เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ได้ไล่ผีแม่ไม้นะ
เป็นกางเกงในแม่ม่าย แต่มีความเกี่ยวเนื่องนิดนึง เอาเหรอ เอาเหรอ
กางเกงในแม่ม่ายไล่ฝน เขาบอกว่าจุดนี้เห็นเห็นเห็นเต็นท์ไหม
นี่คืองานบวชงานบวชสามพระพระสามรูป
ใช้ถูกใช่ไหมพระสามรูปเขาก็เลยบอกว่า
เตรียมงานวันที่สองฝนมันมาแล้วแล้วพัดถล่มบ้านพังเสียหายไปหลายหลัง
และงานมันจะมีวันที่สามเขาก็เลยบอกเอ๊ะไปดูพยากรหน่อยสิ
ไปดูรู้ก่อนร้อนหนาวหน่อยซิรู้ก่อนร้อนหนาวบอกจะมาถึงวันที่แปดเออ
โดนแน่วันที่สามคิดเลยหาวิธีได้วิธีนี้มาค่ะ
แต่ตอนแรกไปถามญาติญาติญาติญาติที่เป็นแม่ม่ายนะ
มีกางเกงในสีแดงไหมครับไม่มีใครมีไม่มีใครใส่สีแดง
ทำไงอะ อ๋อก็ไปซื้อมาใหม่แล้วก็ประมาณว่าอธิษฐานว่า
อันนี้เป็นกางเกงในของฉันแล้วก็เอาห้อยขึ้นไปเลยแบบนี้
ที่ฉันกลัวใจเหลือเกินว่ากางเกงในสีแดงจะผุดขึ้นทั่วไทย
เพราะฝนไม่มา อีก อีกอย่างหนึ่งที่ฉันกลัวดิฉันกลัวใจ
ถ้าฝนมากางเกงในพัดไป ไปไหน ไปไหน อะคุณผู้ชมคะ